ต้องบอกว่าความรักนี่มันทำให้คนทำได้ทุกอย่าง
หนุ่มคนหนึ่งนะฮะไปฆ่ารัดคอแฟนสาวของตนเองครับ
แถวซอยสุขุมวิทยี่สิบสามเหตุผลเพียงเพราะว่า
ถูกครอบครัวฝ่ายหญิงกีดกันแล้วกลัวฝ่ายหญิงจะตีจากก็ก่อเหตุขึ้นมาครับ
ตำรวจนครบานทองหล่อคุมตัวนายนพดลสิงหาโชธหรือว่าตีครับ
เป็นผู้ต้องหาตามไหมจับสารอาญากรุงเทพใต้ในข้อหาฆ่าผู้อื่น
ก็ไม่ใช่ใครเลยครับเป็นแฟนสาวของเขาเองเขาไปก่อเหตุฆ่ารัดคอ
นางสาวสรรญารัตนเพชรอายุยี่สิบเจ็ดปีคนนี้เขาเป็นพนักงานร้านบาร์ในซอยคาร์บอย
ก็เป็นสาวเสิร์ฟนะในบาร์แห่งหนึ่งนะฮะก็ไปรัดคอจนเสียชีวิตในห้องน้ำชั้น
เหตุเกิด สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาก็นำตัวนายคนนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นายนพดลสารภาพเลยบอกว่าแน่นอนเขาเป็นลงมือฆ่าผู้ตายจริง
สาเหตุเพราะว่าทางครอบครัวของผู้ตายเนี่ย
ไม่สนับสนุนให้ทั้งคู่คบหากันคุยกัน

พร้อมทั้งให้ผู้ชายออกจากชีวิตของฝ่ายหญิงหลายครั้งด้วยกัน
แต่ว่าไม่ยอมไงเขาก็ไม่ยอมเลิกรานะคุณผู้ชม
ประกอบกับฝ่ายหญิงเขาบอกว่าฝ่ายหญิงเริ่มมีท่าทางเปลี่ยนไป
พยายามจะง้อแต่ผู้ตายก็ไม่ยอมไม่ยอมคืนดี
ด้วยความที่ระแวงครับกลัวฝ่ายหญิงตีจาก
ก็เลยก่อเหตุเลยฮะลวงไปฆ่ารัดคอแบบนี้
ทั้งนี้ครับหลังทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้ว
ก็มีการคุมตัวไปที่สถานีตำรวจนครบานทองหล่อ
ก่อนนำตัวไปขออำนาจศาลอาญากรุงเทพใต้ฝากขังต่อไป